การที่เกิดขึ้นที่อ่างทองก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องราวของรถคันหนึ่งนะฮะ
เขาขับกันไปเนี่ยสามคนนะครับผู้ชายเป็นคนขับ
แล้วก็มีผู้หญิงที่เป็นแฟนของเขา
กับลูกติดของฝ่ายหญิงเด็กชายวัยสี่ขวบฮะ

นี่ฮะอาการนี่โอ้โห
คนเห็นตอนแรกบอกน่าสงสารมากค่ะ
เด็กกระเด็นออกมามีขวดนมมีกล่องนมอะไรแบบนี้
ถูกต้องทีแรกเนี่ยสาหัส
แต่ว่าตอนนี้ เสียชีวิตแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ชุลมุนวุ่นวายไปหมดนะครับ
เย็นเมื่อวานนี้บนถนนสายยุธยาอ่างทอง
ขาเข้าอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
ที่หน้าบริษัทไทยเรย่อนจำกัดมหาชน
โตโยต้าวีออสสีบรอนทองคันนี้
แต่คำถามก็คือผู้ชายที่เป็นคนขับรถเนี่ย
บอกว่าที่รถผมเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ เสียหลัก
อ่าจนไปชนเสาไฟฟ้าแล้วทำให้เด็กกระเด็นออกมานอกรถ
จนบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตเพราะช่วงเกิดเหตุ
เด็กเนี่ยมาดึงพวงมาลัยผม แต่ตาของเด็กไม่เชื่อ
ใช่ค่ะเพราะว่าทางฝ่ายหญิงที่เขาบาดเจ็บ
เขาพอจะให้ข้อมูลได้อะค่ะเขาบอกว่าไปโทษเด็กทำไม
ไม่เกี่ยวเลยเด็กไม่ได้ไปดึงพวงมาลัยเลย
นี่ฮะเหตุการณ์นี้นะครับสภาพรถก็เป็นอย่างที่ท่านเห็น
เด็กชายวัยสี่ขวบนะครับกระเด็นอยู่มาที่ถนนนะฮะ
จมกองเลือดอยู่นะครับขวดนมกล่องนมก็ตกอยู่เต็มไปหมด
ผู้บาดเจ็บติดอยู่ในรถสองคนตอนที่ไปถึงแล้วไปช่วยกันนะฮะ
คนขับชื่อนายปริวัติอนุสุวรรณอายุยี่สิบหกปี
ก็เจ็บมีบาดแผลก็คือศีรษะแตกนะฮะ นี่ฮะคนเจ็บนะครับ
นุสิอายุสามสิบห้าเป็นแฟนของคนขับค่ะ
และเป็นแม่ของเด็กที่กระเด็นออกไปแต่เป็นลูกติดของเธอนะฮะนาย
นายปริวัติคนขับเนี่ยเขาเป็นแฟนใหม่นะครับนางสาวธิตาพรอาการก็แน่นหน้าอกนะ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับเป็นรอปภของบริษัทแถวนั้นนะครับ
ชื่อว่านายสุริยัน บอกว่าเขาเห็นรถยนต์คันนี้ขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็สายไปสายมาก่อนจะเสียหลักไปชนเกาะกลางถนน
แล้วพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าข้างทางนะฮะจนกระเด็นเด็กเนี่ยกระเด็นออกมาจากตัวรถ
ตกอยู่ที่ถนนอาการเนี่ยคือสาหัสค่ะคือรอปภคนนี้บอกว่า
พอวิ่งเข้ามาดูเนี่ยเห็นสภาพเด็กโอ้โห น่าสงสารมากเด็กสี่ขวบตัวนิดเดียว
ส่วนคนขับรถนายปริวัตินะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ในรถเขามีปากเสียงกับแฟนสาวก็คือแม่ของเด็ก
หลังจากไปทำบุญด้วยกันมาแล้วกำลังจะขับรถไปส่งบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเขาอ้างว่าตอนนั้นเขาขับรถ
ใช้มือข้างเดียวจับพวงมาลัยแล้วอยู่อยู่ เด็กชายวัยสี่ขวบ
ลูกชายของแฟนสาวเนี่ยที่เป็นลูกติดเนี่ยเอื้อมมือมาดึงพวงมาลัยรถเขา
แล้วตอนนั้นเขาจับอยู่มือเดียวซะด้วยค่ะรถก็เลยเสียหลักสายไปสายมา
แล้วเสยเข้าไปที่เกาะกลางถนนแล้วไปชนกับเสาไฟฟ้าส่องสว่าง
ทำให้เด็กชายคนนี้กระเด็นนะครับแล้วพุ่งออกไปจากตัวรถ
ตกลงไปอยู่ที่พื้นถนนอาการสาหัสแล้วก็มีคนมาช่วยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกัน
อันนี้ตามคำให้การของคนขับรถ
ขับค่ะแต่คนก็สงสัยในประเด็นนี้เยอะไงคะว่าเอ๊ะแล้วคุณขับมาเร็วไหม
ทำไมคุณใช้แค่มือเดียวขับรถแล้วแรงของเด็กเด็กอายุแค่สี่ขวบอะ
แรงของเด็กถึงขั้นที่จะทำให้รถเสียหลักขนาดนั้นเลยเหรอ
ถึงแม้ว่าเด็กไปจับพวงมาลัยอะไรแบบนี้
ก็ในรถก็จะมีอีกสองคนใช่ไหมที่ให้ข้อมูลได้ก็คือแม่ของเด็กที่บาดเจ็บ
ส่วนตัวหนูน้อยคนนี้อายุสี่ขวบก็พอจะสอบถามพูดคุยได้แล้วล่ะ
แต่ว่าน้องเขาเสียชีวิตแล้วค่ะนะฮะวันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่วัดเกรดนะฮะวัดเกรดอยู่ที่ตะบนสายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับท่านผู้ชมครับ
พอน้องเสียชีวิตเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนะทีแรกสาหัส
แล้วก็เพิ่งเสียชีวิตวันนี้แหละครับทางญาติญาติก็รับศพมาไว้ที่วัดแห่งนี้
มาประกอบพิธีทางศาสนารดน้ำศพไปเมื่อเย็นที่ผ่านมานี่เองครับ
คือญาติพี่น้องบอกโอ้โหยังช็อกอยู่เลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ส่วนแม่ของเด็กนะฮะนางสาวธิตาพรตอนนี้อยู่ในห้องไอซียูนะฮะ
ค่ะต้องเจาะปอดแต่ก็ให้ข้อมูลได้
พ่อเลี้ยงของนางสาวธิตาพรนะฮะก็คือตาของเด็กนะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ก็คือลูกสาวกับหลานไปทำบุญกับ
นายปริวัติที่เป็นแฟนใหม่นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย
อันนี้ที่พ่อบอกสงสัยจะได้คุยกับลูกแล้วนะ พ่อบอกว่าพอทำบุญเสร็จ
ลูกสาวก็จะกลับบ้านแต่ว่าฝ่ายชายไม่ยอมขับรถมาส่ง
ก็พยายามขับวนไปวนมาจนทะเลาะมีปากเสียงกันเกิดขึ้นในรถ
ลูกสาวบอกว่าตอนนั้นฝ่ายชายขับรถปาดไปปาดมา
ถึงขั้นตัวเองเนี่ยหวาดกลัวเลยนะฮะแล้วก็ขับด้วยความเร็วสูงมาก
แล้วอยู่รถก็เสียหลัก ข้ามเกาะกลางถนนไปชนเสาไฟฟ้า
หลานชายของเขากระเด็นออกมาที่ประตูรถแล้วก็หลุดออกไปนอกรถ
เสียเลือดมากจนเสียชีวิตส่วนข่าวที่ออกมาที่ฝ่ายชายไปให้สัมภาษณ์
บอกว่าเด็กไปดึงพวงมาลัยจนรถเสียหลักยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
เพราะพ่อบอกว่าได้คุยกับลูกสาวแล้ว ลูกสาวยืนยันด้วยตัวเองเลยว่า
และไม่เข้าใจว่าทำไมฝ่ายชายถึงไปให้ข้อมูลแบบนั้น
ผมเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้คือว่า เขาอยากจะกลับบ้าน
แล้วเขาก็จะกลับบ้านผู้ชายก็ไม่ยอมให้กลับ
แล้วที่เขาอ้างว่าเห็นไปจับพวงมาลัยอะไร
ไม่ใช่ครับมันไม่ไม่ความจริงหรอกครับ
ลูกสาวผมบอกตอนนี้ไปคุยกับลูกสาวได้ครับคนที่เจ็บ

คือที่ที่ที่ที่เกิดอุบัติเหตุเขาขับมาเร็ว
เร็วครับคือว่าเขาไม่ยอมนั่นทุกอย่างเลย
คือเขาปาดมาหลายเที่ยวแล้ว
ปาดหน้าคนนู้นคนนี้นะลูกผมบอกนะ
นี่ฮะคุณตาของเด็กยืนยันกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรา
บอกไม่จริงเลยฮะเพราะว่าแม่เด็กที่เจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลบอกแล้ว

เหตุการณ์ที่บอกว่าเด็กไปดึงพวงมาลัยจนรถเสียหลัก
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ตอนนี้ได้สอบพยานที่เห็นเหตุการณ์อย่างละเอียดไปแล้ว
แต่ว่ากล้องหน้ารถคันเกิดเหตุตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดดูได้
เพราะว่าพังเสียหายไปตอนที่รถชนนะฮะ
คนเจ็บก็ยังรักษาตัวอยู่ทั้งสองคนนะครับ
แต่ก็อาการดีขึ้นแล้วเดี๋ยวตำรวจจะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
หลังจากออกจากโรงพยาบาลเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุในครั้งนี้
เวลาที่มีเด็กเล็กนั่งไปในรถด้วย
ควรจะนั่งที่นั่งสำหรับเด็กค่ะ
แล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยสำหรับเด็กค่ะ
เพื่อความปลอดภัยนะคะ